วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่ร้านค้าไม้แปรรูปที่อำเภอพุนพินจังหวัด
สุราธานีนะคะเพราะว่ามีเหตุการณ์
คนยิงกันจนได้รับบาดเจ็บที่ร้านนี้
รยาอยู่กับสามีใหม่แล้วตัวฝ่ายชายสองคนทะเลาะกัน
แต่ทั้งคู่มีปืนทั้งคู่ ดวนปืนกันสามีเก่าอะเจ็บ ครับ
ตัวสามีใหม่ก็ขึ้นรถไปกับฝ่ายหญิงแล้วก็หนีไปสุดท้ายเขาประสานกับตำรวจแล้ว
บอกว่าเขาจะมอบตัวในวันจันทร์แต่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนแถวนั้นนะคะ
ไปคุยกับพนักงานในร้านเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุนะคะตัวคนเจ็บก็คือนายวัชราวุฒิคงแก้วหรือเสียแอด
ขับรถกระบะเข้ามาในร้านนะคะร้านก็คือตรงนี้
เป็นเหมือนสองคูหาด้านบนเป็นแบบเรือนไทย เนี่ยค่ะพนักงานเสียแอดอะครับ
ขับรถเข้ามาเสียแอดมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ
พอขับรถเข้ามาปุ๊บระหว่างที่เสียแอดลงมาจากรถ
ก็ไปเจอกับแฟนใหม่ของอดีตภรรยาที่ชื่อว่านายนัทธพงศ์นาคสมหรือในแบงค์
นี่ค่ะมาเจอกันแบบนี้ทีนี้แหละพอเจอกัน
พนักงานในร้านบอกว่าไม่พูดสักคำนะไม่พูดพร่ำทำเพลง
ต่างฝ่ายต่างชักปืนออกมาเลยดวนปืนกันกลางร้านเลยค่ะ
หลายนัดเลยนะคะ ตัวเสียแอดที่เป็นสามีเก่าอะ
ถูกยิงเข้าที่ขาด้านซ้าย ตัวสามีใหม่กับฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็คือนางสุดารัฐกี่บุตรหรือจิ๋มก็นั่งรถออกกันไปเลย
มีลูกสองคนขึ้นรถด้วยพอยิงกันเสร็จก็ขับรถกันออกไป
พนักงานในร้านบอกว่าสาเหตุที่ทั้งคู่ยิงกัน
มันไม่น่าจะใช่โอ้โหเพิ่งมาเจอกันแล้วก็มีปากเสียงยิงกัน
แต่มันเป็นเรื่องที่มีปมกันอยู่มานานแล้วเรื่องของที่ทั้งคู่ชอบโพสต์เฟซบุ๊กด่ากันค่ะ
เหมือนกับโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันอยู่บ่อยไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ
ตัวสามีใหม่เพิ่งมาอยู่กินกับฝ่ายหญิงได้แค่สามสี่เดือน
สามีเก่ากับสามีใหม่ไม่เคยเจอกันเลยแต่โพสต์ด่ากันบ่อยในเฟซบุ๊ก
ตัวสามีเก่าเนี่ยค่ะก็จะไปไปมาที่ร้านนี้กับที่สาขาในจังหวัดอื่น
แต่พอทีนี้แหละเมื่อวานมาเจอกันครั้งแรกก็เลยเกิดเหตุแบบนี้เลย ครับ
มัน ไม่มีการทะเลาะกันก่อนนะลงลงจากรถแล้วก็ยิงกันเลย ต่างต่างฝ่ายต่างไม่ไม่ไว้วางใจไง เขาจะยิงกันเลย คือเขาจะจะแบบว่าเหมือนว่ามีการโพสต์เฟซด่ากันอย่างนี้เหรอ เออนั่น
มีการโพสต์ด่ากันในเฟซมีการท้าทายกันมีการท้าทายกันทางในเฟซบุ๊ค ท้าทายกันประมาณไหนพี่ ประมาณผมก็บอกไม่ไม่ไม่
ทีมข่าวก็เลยสอบถามเสียแอดสามีเก่าที่เป็นคนเจ็บอะนะคะ

เจ้าตัวบอกว่าเขาเคยแต่งงานอยู่กินกับนางสุดารัฐ
มีลูกด้วยกันสองคน
เมื่อปีที่ผ่านมาเขาตัดสินใจหย่ากัน
แล้วตัวเสียแอดเองก็ไปเปิดร้านค้าไม้แปรรูปที่จังหวัดชุมพร
ส่วนร้านที่เกิดเหตุที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ก็ช่วยกันดูแลถึงแม้ว่าจะหย่ากันแล้วแต่ธุรกิจยังทำด้วยกัน
ช่วงที่หย่ากันก็รู้ข่าวว่าอดีตภรรยาไปคบกับผู้ชายคนใหม่
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนทุเรียนในจังหวัดกระบี่ก็คือนายนัทพงศ์เนี่ยแหละค่ะ
เสียแอดบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรก็หย่ากันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่
ไม่ได้คิดอะไรแต่วันเกิดเหตุอะ ตัวเสียแอดเองขับรถมาจากชุมพร
เอาไม้แปรรูปมาขายที่ร้าน พอมาถึง เห็นนายนัทพงศ์อยู่ในร้าน
แต่ลักษณะของนายนัทพงศ์แฟนใหม่ของอดีตภรรยาท่าทางแปลก ครับ
หลบหลบซ่อนซ่อนเหมือนกับมีปืน เสียแอดเลยเข้าใจว่า
ตัวนายนัทธพงศ์มาที่ร้านโดยไม่ประสงค์ดีเหมือนกับจะมาทำอะไรสักอย่าง
ตัวเสียแอดเองถูกยิงเข้าที่ต้นขาด้านซ้ายจนได้รับบาดเจ็บ
เสียแอดยืนยันว่าคือเอาจริงเลยนะไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกับนายนัทพงศ์แฟนใหม่ของอดีตภรรยามาก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิด
ตัวตัวพี่เองกับตัวแฟนใหม่ของภรรยาอดีตภรรยาเรารู้จักกันมาก่อนไหมครับ

คือเสียแอดก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของความหึงหวง

แต่เห็นแฟนใหม่ของอดีตภรรยา
อยู่ในร้านท่าทางมีพิรุธ

อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในร้านทำท่ามีพิรุษ
เหมือนมีปืนก็เลยยิงใส่เขา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
หลังเกิดเหตุนายนัทธพงศ์
อำเภอพุนพินพาลูกสองคนไปด้วยนะคะ

เดี๋ยวจะมอบตัววันจันทร์ที่แปดมิถุนายน
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็รอผู้ก่อเหตุมามอบตัว
แล้วเดี๋ยวก็สอบปากคำดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป